คุณผู้ชมตามเรื่องนี้ต่อค่ะเหตุการณ์ที่คนพูดถึงกันเยอะ
ถึงขั้นติดแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในบ้านเราเลยนะคะ
เด็กสิบแปดฆ่าเด็กสิบสามแต่ว่าจริงแล้วเด็กที่เสียชีวิตคืออายุสิบสี่นะคะ
คือตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยได้มีการได้รับการประกันตัวออกไปในชั้นศาล
ได้มีการโพสต์ข้อความได้มีคลิปเสียงที่ทำให้คนสงสัยว่า
คุณสำนึกผิดหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปหรือเปล่า
เหมือนกับอ้างว่าตัวเองครอบครัวบ้านรวยด้วยซ้ำนะคะ

คือขอย้อนเรื่องนิดเดียวตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่าในโดมนะคะ
นายไตรพบติราวรำอายุสิบแปดปี
ก็คือถ้าถามว่าเป็นเยาวชนหรือเปล่า
ตามหลักกฎหมายก็คือต้องดูว่าในวันที่เขาก่อเหตุ

ถ้าสิบแปดปีบริบูรณ์แล้ว
ปีปุ๊บเนี่ยไม่ใช่เยาวชนแล้วนะคะ
ต้องถูกดำเนินคดีในศาลผู้ใหญ่ตามขั้นตอนของผู้ใหญ่เลยนะคะ
ทำร้ายร่างกายเด็กชายวงศธรบางขุนทศหรือน้องฟลุ๊ก
อายุสิบสี่บาดเจ็บสาหัสเมื่อสามพฤศจิกายน
ผ่านไปสามวัน หกพฤศจิกายนน้องฟลุ๊กเสียชีวิต
และอย่างที่บอกในโดมได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
โดมผู้ก่อเหตุโพสต์โซเชียลเยาะเย้ยครอบครัวและเพื่อนของผู้เสียชีวิต
มันดราม่าจริงเราต้องตามเรื่องให้ต่อ
เช้าวันนี้ตำรวจสภ.ห้วยโป่งเรียกเพื่อนที่ซ้อนท้ายในโดม ไปคุยด้วย
เพื่อนชื่อใน เพื่อนชื่อในปริ้น ปิดใช่ไหม อ่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าปริ้นเนี่ยยืนอยู่
ไม่ได้ไปเข้าร่วมในการก่อเหตุ
แต่ปริ้นต์ไปกับโดมจริงปริ้นต์ก็ยอมรับกับตำรวจว่าไปกับโดมจริง
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายน้องฟลุ๊ก ครับ
ตอนนี้ปริ้นต์บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าไอ้โดมเพื่อนผมมันอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าหลบหนีไปอยู่ที่ไหนค่ะ
นางอนงนายประกันประจำสารอาญาจังหวัดระยอง
คนนี้เป็นคนประกันตัวในโดมนะคะ
บอกกับเราว่าก่อนหน้านี้ใช้หลักทรัพย์ สองหมื่น บาทประกันตัวในโดม

คือญาติในโดมเนี่ยโทรศัพท์มาปรึกษาขอให้ช่วยในเรื่องของหลักทรัพย์ประกันตัว
แต่วันนี้นางอนงบอกว่าถอนแล้ว
มาแจ้งต่อสารเลยว่าขอถอนประกันนะ
เพราะในโดมไม่ใช่เยาวชนแล้วด้วยอายุเกินสิบแปดแล้ว
แล้วมันไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกาย
มันคือการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาที่ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะ
อนงที่เป็นนายประกันยื่นหลักทรัพย์ช่วยในโดมได้ประกันตัวออกมา
ถอนแล้วถอนหลักทรัพย์การประกันนะคะ
ส่วนพี่ชายของน้องฟลุ๊กผู้เสียชีวิตค่ะ
วันนี้เปิดคลิปเสียงของในโดมสามคลิป
ส่งมาเมื่อช่วงเช้า
ส่งมาให้กับคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา

พี่ชายน้องฟลุ๊กผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
บอกว่าเอาจริงนะเขาก็ไม่เข้าใจเจตนาที่ในโดมต้องการจะสื่อ ครับ
มันดูขัดแย้งจากเมื่อคืนที่ในโดมติดต่อไป
ร้องไห้ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป

แต่พอตอนเช้าทำไมส่งข้อความแบบนี้มางงมาก

มันสติหลุดไปแล้วหรือยังไง
ตอนนั้นผมคิดว่ามันบ้าไปแล้วครับน่าจะบ้าไปแล้ว
คือคือมันไม่ได้ส่งมาแค่ผมครับส่งไปให้หลายคน
หลายคนใช่ไปขู่เพื่อนผมด้วย

ตอนนั้นคือมันน่าจะหลุดสติมันไอ้นี่แล้วครับน่าจะ

ซึ่งเสียงเมื่อคืนที่ที่ที่มาคุยเนี่ยคือมันมันต่างจากคนที่ส่งข้อความมาข่มขู่อะไร
ใช่ครับต่างเลยครับเป็นคนละคนเลยครับ
คุณยายของน้องฟลุ๊กค่ะร้องไห้แล้วก็บอกว่า
เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงเหมือนหลานชายมาร้องไห้
ให้ยายได้ยินสงสารหลานมาก
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือครอบครัว
ยายยอมรับว่าตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยพี่ชายของน้องฟลุ๊กอะค่ะ
กลัวว่าในโดมผู้ก่อเหตุจะพาพวกมารุมทำร้าย
เขาออกมาจากคุกนะแล้วมาเจอกันอันนี้เรามองว่ามันเป็นการขู่ไหม ขู่สิ แม่ก็กลัวนะไม่ใช่แม่ไม่กลัวนะ กลัวมากที่สุดในทุกวันเนี่ย กลัวว่าหลานใช่ไหม เป็นห่วงหลานเป็นห่วงเจ้าภูเนี่ยกับเจ้าผา
เป็นห่วงมาก ทีมข่าวไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของในโดมผู้ก่อเหตุนะคะ สี่ ครับ
โมงเย็นโดมโพสต์รูปน้องฟลุ๊กผู้เสียชีวิต
และรูปถ่ายกับกลุ่มเพื่อน แล้วก็เขียนข้อความแคปชั่นนะคะ
ภาพนี้นะคะมีข้อความบอกว่าพี่ทำตามสัญญานะ
พี่สัญญากับหนูแล้วว่าพี่จะไปรับผิดรับที่พี่ทำ
หนูไม่ต้องกังวลอะไรหนูหลับให้สบายนะ
พี่รับผิดทุกเรื่องที่ทำเองพี่ขาดสติพี่ขอโทษ
พี่ทำให้ครอบครัวพี่ชายผิดหวัง ผมออกมาแล้วทุกอย่าง
พี่ภูก็คือพี่ชายของน้องฟลุ๊กพี่ภูผมขอโทษ
พี่ยกโทษให้ผมด้วยนะ ดูคนในกลุ่มแทนผมด้วย
นี่โพสต์แบบนี้ มีห่วงคนในกลุ่มด้วยเหรอ
ฝากดูคนในกลุ่มแทนผมด้วย เราเลื่อนไปอ่านดูคอมเมนต์นะคะ อ่า
เหมือนโดมก็ไปโพสต์คำว่าลาก่อนด้วยนี่นะคะ เหมือนจะเป็นการบอกลา
ทีมข่าวของเราได้คุยกับโดมค่ะ โดมบอกเขายอมรับผิดทุกอย่างที่ทำลงไป อ๋อเลยฮะ
เสียใจมากตอนนี้อยากเข้าไปอยู่ในคุก
ไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วรู้สึกผิดมากอยากอยู่ในคุก
อยากอยู่เงียบลองฟังเสียงดูค่ะ
อะไรแล้วผมไม่รู้จะไปแก้ตัวที่ศาลอย่างเงี้ยผมพูดไปหมดแล้วมีความจริงก็คือความจริงอะ ถ้าศาลเพิ่มคดีมาผมจบเลยติดนะ แล้วทำให้ศาลเสียหายด้วยผม ไม่รู้จะไม่รู้จะร้องไห้ยังไงแล้วพี่
ผมพร้อมทุกอย่างถ้าเข้าคุกแล้วผมพร้อมให้ให้การทุกอย่าง
คุณผู้ชมคะวันนี้เราส่งคุณวิรายุทธ์ปราณีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง
ไปเจอพี่สาวของนายสุนทร
ต้องบอกก่อนนะคะว่านายสุนทรเนี่ยคือคนที่ญาติของน้องฟลุ๊กคาดว่าตอนนี้
โดมแอบไปอยู่ด้วยไปซ่อนตัวอยู่ด้วย
เพราะว่าเป็นพ่อของเพื่อนสนิทโดมอะค่ะ
นายสุนทรเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องของเงินประกันตัวสองหมื่นด้วยนะคะ

พี่สาวของนายสุนทรบอกว่าที่ผ่านมานายสุนทรเป็นผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก

เป็นผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ถ้านายสุนทรพูดอะไรทุกคนทำตาม
แต่พี่สาวบอกว่าไม่รู้จริงว่าสุนทรพาโดมไปกบดานอยู่ที่ไหน
แต่รู้จากหลานชายว่าที่สุนทรต้องเข้าไปช่วยประกันตัวโดมออกมาคือสงสารโดม
โดมมันตัวคนเดียวเพิ่งจะแตกหักกับพ่อด้วย
ก็เลยไปช่วยประกันตัวโดมออกมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยโดมไปซ่อนตัวอยู่กับสุนทรแล้วหลบกันไปอยู่ที่ไหน
วันก่อนนายสุนทรลงรูปตัวเองพร้อมข้อความว่า
กูสอนให้มึงเป็นคนดีไม่ได้ไปเกเรหรือระรานใคร
ถ้ามึงคิดว่ามีพวกเยอะแล้วไปรังแก่คนที่ไม่มีทางสู้มึงคิดผิด
ถ้ามึงยังไม่เลิกทำตัวแบบนี้ต่อไปนี้เราคงเดินทางเดียวกันไม่ได้
ฝากไว้ให้คิดแล้วก็คิดซะด้วย
เหมือนสอนเหมือนเตือนใครก็ไม่รู้นะคะสองวันก่อนนะคะข้อความนี้
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าโดมเปิดใจกับทีมข่าวของเรา

แล้วมันมีบางช่วงที่โดมบอกว่าเขาน้อยใจพ่อพ่อไม่สนใจเขา
เราส่งคุณคุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราไปคุยกับพ่อโดมหน่อยซิว่ามันยังไงกันเนี่ย
ทำไมโดมผู้ก่อเหตุเนี่ยตัดเพาะเรื่องพ่อด้วย
พ่อบอกว่าเมื่อก่อนลูกพ่อไม่ได้เกเรอะไรเลยเพิ่งจะมาเกเรในช่วงหลัง
ที่ลูกบอกคนอื่นว่าพ่อรวยบ้านรวยอะค่ะ ที่โอ้โหดราม่าเลยในโลกโซเชียลอะ อ่า
พ่อบอกจะไปรวยอะไร ไม่จริงเลยพ่อไม่ได้รวยบ้านไม่ได้รวยบ้านโดมไม่ได้รวยนะ
พ่อหาเช้ากินค่ำมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ครั้งแรกที่ได้ยินคลิปเสียงของโดมลูกชายเนี่ยพ่อเสียใจมาก ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกพ่อจะมีความคิดแบบนี้
ลูกโทรหาพ่อเมื่อเช้านะคะร้องไห้
บอกว่าถ้าผมติดคุกพ่อไปเยี่ยมด้วยนะ
ก็เลยเชื่อว่าโดมเนี่ยคงจะรู้สึกผิดแล้วล่ะมั้ง

ลูกก็จะต้องรับผิดชอบกับการกระทำที่ลูกทำลงไป

พ่อบอกกับทีมข่าวของเราว่าอยากให้พ่อแสดงความรับผิดชอบยังไง
พ่อก็งงนะว่าพ่อจะรับผิดชอบยังไง
ที่เขาน้อยใจพ่อพ่อก็งงนะ
ที่ผ่านมาพ่อก็รักลูกดูแลลูก
ไม่เคยทำให้ลูกรู้สึกขาดความรักเลย

คุยไปคุยมามาตัดเพาะพ่อซะอีก
เดี๋ยวผมจะไปศาล แล้วก็ฝากยังไงถ้าผมไปอยู่ในครั้งนั้นก็
พ่ออย่าลืมไปเยี่ยมผมด้วยนะ เพราะว่าผมยังไงผม
ต้องไปอยู่ข้างในนั่นอยู่แล้ว แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ลูกชายอยู่ที่ไหน

แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเขาเขาเนี่ยเขาจะติดต่อมาอย่างนี้นะครับ

เขาอยู่แน่นอนหน่อยจนถึงพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็
แต่เขาจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขอเงียบหน่อย
ก็ทำเหมือนกับทำใจอะไรอย่างนี้นะ
คือพรุ่งนี้เนี่ยโดมเนี่ยต้องไปศาลจังหวัดระยองนะคะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
เพราะตอนนี้นี่คือคดีเจตนาฆ่านะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ศาลท่านจะให้ประกันตัวอีกครั้งหรือไม่ค่ะ
เพราะตอนแรกเนี่ยตอนนั้นน้องฟลุ๊กยังไม่ได้เสียชีวิต
ค่ะตอนนั้นเป็นข้อหาทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่าโดมเนี่ยเพิ่งสิบแปดเต็มวันเกิดไปเมื่อเดือนเมื่อเดือนที่ผ่านมา
ค่ะก็ไม่ใช่ เยาวชน แล้ว ค่ะ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่าน มา
วันเกิดเหตุสามพฤศจิกายนแสดงว่าสิบแปดเต็มไปแล้ว